สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

ต้อนรับสู่ข่าวใส่ไข่ยังอยู่กับดรอีเลฟเว่นอยู่
คนถูกหวยเราก็ดีใจด้วย
ส่วนคนถูกรับประทานล่ะฮะดร

เอออันนี้ work แนะนำว่า

เชิญด้วยนะสามสิบเอ็ดใครว่างก็ไปได้เลยนะครับ

สวดมนต์ข้ามปีเราเราไปตั้งแต่สี่ทุ่มเพราะว่าบทสวดเนี่ยเรียงมาประมาณสวดมา

มาสวดแก้เคล็ดอย่างนั้นเราสวดเป็นสวดจริง

เชิญผมเชิญมาจากเหนืออีสานใต้
เพราะอยากให้คนต่างจังหวัดที่ไม่ได้กลับบ้านมา

คุณจะได้รู้สึกว่าถึงแม้เรายังอยู่กรุงเทพ
เรายังได้บุญและได้รับพรในภาษาท้องถิ่นของภาคตัวเอง

ถึงเที่ยงคืนแต่ว่ามาใครจะมาเนี่ยมาตั้งแต่สี่ทุ่ม
เพราะว่ามาลงทะเบียนรับหนังสือสวดมนต์กัน

จันทร์ถึงศุกร์นะคะจันทร์ถึงพฤหัสก็หลังรายการเคารพธงชาติหลัง รายการ เดินหน้า ประเทศไทยหลัง รายการ เดินหน้าประเทศไทย

ไลน์กันมาได้แอปพลิเคชันดูกันได้เลยนะคะ
ในยูทูปอีกมีอีกรีรันอีก

เพราะฉะนั้นเราเจอกันได้ไม่ว่าจะรายการนี้หรือทุกรายการของทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

เมื่อวานนี้เรามังกรคุณบอกว่ามังกรจะดีที่สุด

เมษ เมษจะดีที่สุดเมษ

ใครไม่ทันไปหาซื้อหนังสือเนาะหนังสือขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ราศีที่ที่บอกว่าดวงดีอย่างราศีกุมเนี่ย

รู้สึกใจเสีย
เราขอเริ่มที่ราศีกัญชัยกำเนิดพลอย

เป็นเจ้าภาพของพระราหูในปีหน้าเลย
เจ้าภาพเลย เร็ว
หูเข้าหลักคือเข้าที่กรกฎแล้วชิ่งไปโดนที่มังกร
กรกฎมีมิ้นท์ชะลิดาด้วยนะ นะครับ
ตอนนั้นเนี่ยต้องเตือนแล้วคุณจะไปบอกคุณหนุ่มกรรชัยเขานะ เออบางทีเขากังวลใจ เขาหน่อย

เราพูดถึงภาพลงราศีกรกฎ
คือประเด็นคือว่ากรกฎเนี่ยเป็นคือ

เขาเป็นราศีธาตุดินมังกรเป็นราศีที่ทรหดอดทนที่สุด

คือผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงผู้ชายก็มีนิสัยเหมือนผู้หญิง
คือต้องบอกว่าเพราะดาวประจำราศีเนี่ยเป็นพระจันทร์ไง

คือมีความละเอียดอ่อนตุกติกยุ่มยิ้มเหมือนผู้หญิง

แต่อันนี้พอพระราหูเข้าปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่เหมือนมังกรแล้ว
คือมังกรอาจจะเฉยๆคือเจอเรื่องหนักมาเยอะ

ต้องย้ำว่าคือดาวเนี่ยไม่ได้เข้ามามกรานะฮะเข้ามากลางปี

คือจริงสิบสองเดือน

อยู่ดีก็หาคุณพี่ นะครับ

บางคนอาจจะดีแปดเดือนเก้าเดือนเจ็ดเดือนหกเดือนบ้าง

ก็จะเป็นราศีที่โชคดีแต่ระวังเรื่องคดีความ

ทำให้เกิดเรื่องการฟ้องร้องคดีความเกิดขึ้น
นะครับดังนั้นดังนั้นดูแลดีนิดนึงนะครับเรื่องความรักก็ต้องดูแล
เพราะว่ากรกฎเป็นราศีอ่อน
คือพอเวลาเจอพระราหูเนี่ยบางทีมันถูกวอกแวกได้ง่าย

จริงถ้าเกิดในเชิงต่างประเทศนะครับหรือว่าดารานักแสดง
อย่างที่ย้ำว่าเจอพระราหูเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นกังวลเท่าไหร่

ทำ พวกดารานักแสดงดูมัน dark dark นะคืออะไรไม่ดีมากลับกลายเป็นให้ให้คุณ เป็นเงาไงเนี่ย เราเจอเป็นเงา เป็นราหู
มันเป็นเงา ใช่ ไม่ไม่ แนว dark

ดังนั้นเนี่ยต้องย้ำว่าพอเวลาได้ยินชื่อพระราหูอย่าไปกลัวนะ
คือ จริงๆเขา เขา เป็นเป็น ดวงดาวที่เป็นในเชิงของวิทยาศาสตร์ มันอยู่ที่ว่าเรา โดน อะไร เนาะ
นะคือโลกพระอาทิตย์พระจันทร์มาอยู่แนวเดียวกันนะภาษาเขาโบราณเขาเรียกว่าพระราหูเท่านั้นเอง

ทำบุญแสงสว่างนะครับไหว้พระนอนนะครับ จ่ายค่าไฟให้วัด
แล้วเขาออกกำลัง เพราะว่านี่เป็นเพราะคนที่พระราหูเข้าไง

ต่อไปราศีสิงศ์

อย่างที่ย้ำว่ามันมีบวกลบนะ
เลยนะครับ เออใช่ เขาทักเมื่อต้นปีเขาบอกคุณอย่าไปทำอะไรนะ
บอกเออไม่รู้เดี๋ยวคุณจะบ้าออกกำลังกายบอกเออก็จริง
ว่าทำเลยจริงๆเลย ติดเทรนเนอร์ทุกวันเลย ทั้งปีเลยนะ เอาไม่ใช่ ทำไม
ผัวไง ติดการออกกำลังค่ะคุณ บอกให้ยกดัมเบลนี่ไปจับดัมเบลผม
ไอ้ มันต้องจับสิแล้วถึงจะยก แวบคือ อ๋อโอเค สรุปราศีสิงห์จะ ยกเหรอเธอยกเหรอ อ้าว ราศีสิงห์จะเป็นยังไง
แล้วไปจับดัมเบลในซาวน่าผมไม่เข้าใจ ไปเล่นซาวน่า เฮ้ย ราศีสิงห์เป็นประชาชนก็ด่าด้วย
ราศีสิงห์ดวงดีขึ้นเยอะนะครับ เป็นอันดับสามของปีหน้า

หรือถ้าเรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นธุระจัดหา
เป็นธุระจัดหา

ทำโมเดลลิ่ง

แต่ใครที่ราศีสิงศ์เนี่ยเตรียมให้พร้อมนะครับเป็นราศีดาวรุ่ง
เพราะว่าการค้าขายดีนะครับโอกาสโดดเด่น
สมัครงานเริ่มต้นงานใหม่เจรจาเป็นยี่ปั๊วซาปั๊วอะไรเนี่ย

คือไม่ต้องรอพระราหูออกนะเพราะว่าต้นปีมันมีดาวเข้ามาช่วย

ปีนี้คือมกราเลยเหรอต้นหรือว่าไปเมษา
มกราเลยนะครับพอครึ่งปีหลังยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ว่าต้องย้ำนะครับว่า
พระราหูเนี่ยหมายถึงเงาดังนั้นเนี่ย
ถ้ามีความรักที่แบบเป็นเงาอยู่เนี่ยพอมันออกไปปุ๊บเนี่ย
มันไปแล้วสว่างแล้ว เฮ้ยอย่าไปมีผัวบอกแล้ว ชีวิตดีแล้ว

ทั้งคู่ อย่างที่ ทั้งคู่แหละ เมื่อวานเพิ่งลงไอจี

หนุ่มกัญชัยเอาดวงไปแล้วไม่ยอมเอาส่งมาให้ฉันดู

ไม่ใช่ก็เอาดวงฉันไปดูแล้วก็ไม่ยอมบอกว่าฉันจะเป็นยังไง

ไม่ต้องไปดูอะไรเยอะราศีสิงศ์สบายขึ้น

ก็จะมีต่อราศีกันตุลและก็